แล้วก็ไปดูเรื่องของวงเวียนปี่ยักษ์พระอภัย

คุณเรื่องวุ่นกับวงเวียนปี่

เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ซูมเนี่ยก็จะมองไม่ชัดว่านี่คือพระอภัย
เพราะตัวเท่ามดเลยถ้าหากว่าดูยอดไกล

ด้านขวาคุณมองชัดคุณหันมาด้านซ้ายคุณมิ้น

อยู่บนยอดนู้นนะฮะเห็นไหมครับ

ตำบลท่าประดู่ตัวเมืองจังหวัดระยองนะฮะ

ซึ่งวงเวียนนี้ครับคนเขาก็งงว่า
มันคืออะไรตอนแรกไม่รู้ว่านี่คือปี่ด้วยนะฮะ

บางคนบอกว่านึกว่าเป็นกระบอกข้าวหลามบ้างแหละเป็นขวดน้ำปลาบ้างแหละ
สูงตระหง่านครับแล้วด้านบนของปี่ยักษ์เนี่ย
เป็นรูปปั้นพระอภัยมณีคุณจำได้ใช่ไหม

พระอภัยมณีสินสมุทรสุดสาครม้านินมังกรนางผีเสื้อสมุทร

แล้วพระอภัยต้องเป่าปี่เพื่อให้นางผีเสื้อสมุทรอกแตกตาย
ตอนที่จะหนีออกจากเกาะนะฮะถูกไหมครับ

ก็เป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดระยองครับ
นี่ภาพซูมใกล้ๆอ้าวปี่หายไปไหนอะ

เดี๋ยวปกติต้องมีปี่ในมือพระอภัยตอนเป่าสิ
ก็ปี่หยุดแท่งใหญ่เนี่ยซูมไล่ลงมาขนาดนี้ค่ะ
โอ้โหนี่เป็นกระบองไซอิ๋วเลยนะฮะยืดได้หดได้เหรอฮะ

มันต้องมีอยู่ที่มือด้วยสิชาวบ้านก็สงสัย

ทำไมพระอภัยตัวนิดเดียวเท่ามดเลยถ้ามองไกล
ค่ะ เนี่ยพระอภัยเป่าลมนะเนี่ย สามปีอยู่ไหน
เนี่ยครับแล้วเมื่อก่อนตรงนี้นะครับลองดูภาพกว้างก็ได้ครับ
ไม่ได้มีวงเวียนนะไม่ได้มีวงเวียนแบบถาวร
ปัจจุบันเขากำลังก่อสร้างวงเวียนถาวร
ลักษณะคือเป็นฐานวงกลมรัศมีกว้างสี่เมตร
แล้วก็นำรูปปั้นปี่ขนาดใหญ่ซึ่งฐานปี่เนี่ยกว้างประมาณสักสองเมตรกว่า
สูง สิบ เมตร แล้วด้านบนก็มีรูปพระอภัยมณีเป่าปี่วางอยู่ฮะ
โดยความสูงสองเมตรแล้วก็ฐานกว้างสำหรับรูปปั้นพระอภัย
เนี่ยเมตรยี่สิบนะฮะ ซึ่งมองแทบไม่ออกชาวบ้านบอกนะครับ
ใช้งบประมาณ สอง ล้าน ก่อสร้างไปแล้วกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือ
ใกล้เสร็จแล้วแหละอีกนิด เดียวเองนะฮะตัวปี่เนี่ยใช้วัสดุคือ ค่ะ
ไฟเบอร์นะไอ้แท่งสีน้ำตาลเนี่ยครับส่วนรูปพระอภัยเนี่ยเป็น
อลูมิเนียม คนก็ตั้งคำถามไงว่าแข็งแรงมั่นคงใช่ไหมถ้าหากว่ามี
ลมแรงฝนตกหนักพายุเข้าเนี่ยกลัวจะล้มหรือเปล่า
เดี๋ยวกลัวจะมีข่าวเศร้าตามมาไหมก็อยากจะให้ตรวจสอบหน่อย
วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ครับช่างก็ยังคงทำงานอยู่บริเวณรอบวงเวียนนี้
ตามปกตินะฮะและที่ไม่เหมือนเดิมคุณมิ้นคุณผู้ชมเชิญชมครับ
นั่นคือ ปี่มีอยู่ในมือของพระอภัยแล้วครับ อ๋อเพิ่มปี่ไปแล้ว
ขอดูภาพหน่อย อาจจะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือหรือเปล่า
เพราะตอนแรกดิฉันชอบหน้าของคนที่ชี้มากเลยนะ
วันนี้เปลี่ยนชุดแล้วครับซูมภาพไปดูปี่พระอภัยมาแล้ว
มาแล้ว นี่ฮะปี่มาแล้วดังนั้นก็จะมีปี่ในมือ
ซึ่งก็จะอันนิดเดียว แล้วก็ ที่เห็นชัดที่สุดสำหรับวงเวียนนี้ก็คือ
เนี่ยฮะแท่งปี่เบอร์เริ่มเทิมเนี่ย

ยังไงฮะ คุณผู้ชมบอกว่าอันนี้ปีกของนางผีเสื้อสมุทรหรือเปล่า
ไม่ได้สิ บางคนบอกว่าผ้าภัยไม่เน้นเป่าปี่ เน้นเป่าลม
บางคนบอกว่าไม่เหมือนปี่อะเหมือนอีกอย่างหนึ่งที่เป็นลักษณะคล้ายกัน
แต่ขึ้นต้นด้วยบ่อใบไม้ แล้วเดี๋ยวคุณดูนะว่าไอเดียของชาวโซเชียล
พอคิดว่าเจ้าเนี่ยเป็นอะไรได้บ้างนี่นะครับวันนี้ปี่มาแล้ว
แล้วเราพยายามจะคุยกับช่างที่อยู่บริเวณบริเวณรอบๆตรงจุดนั้นน่ะ
ช่างก็บอกว่าแหมพูดไม่ได้ช่างเงียบครับนี่นะฮะ
การจราจรล่ะวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมฮะ ก็รถยังติดนะ ค่ะ

เขาก็บอกว่าจริงแล้วนะการมีวงเวียนไม่ได้ช่วยทำให้รถไม่ติดนะ
ติดหนักกว่าเดิมด้วยในวันธรรมดาเพราะว่าใกล้โรงเรียน

ชาวบ้านเลยบอกว่าเอาจริงนะหน่วยงานที่รับผิดชอบชี้แจงหน่อยได้ไหมล่ะ
ถามถึงความรับผิดชอบหน่วยงานไหนล่ะ
เขาพุ่งไปที่แขวงทางหลวงชนบทของจังหวัดระยองครับ
อยากให้ออกมาชี้แจงหน่อยเรื่องการออกแบบการแก้ปัญหาจราจร
มันแก้ได้จริงไหมงบประมาณมันคุ้มค่าไหม
แล้วราคากับวัสดุคุณภาพต่างเป็นไปด้วยกันหรือเปล่า
แม่ค้าส้มตำอยู่ตรงข้ามวงเวียนเลยครับ
ไปที่ร้านของพี่ดาราพรหน่อยนะฮะ

ลูกค้าทุกคนมองเห็นแล้วนั่งอยู่ในร้าน
เขาบอกมันเหมือนกับสิ่งที่พี่เขาใช้ตำส้มตำเลย

สำหรับพี่ตอนแรกแล้วพี่ก็เป็นคนระยอง

โอ้สำนวนสมบัติสำนวนมาเลยนะน้องเอ๋ยนะฮะ

แล้วรูปปั้นพระอภัยมณีมันเล็กนิดเดียวเอง

ออกแบบแบบนี้แปลกมาก

ถ้าเป็นไฟเขียวไฟแดงน่าจะดีกว่านะพี่ เพราะว่ามันมันเป็นแยกที่แบบวัดใจกันอยู่แล้ว พอมีวงเวียนมาก็รถติดหนักเกิดอุบัติเหตุบ่อย เพราะตรงนี้ก็มีโรงเรียนด้วยพี่ อ๋อเสาร์อันนี้เหรอคะ?
เพราะว่าฐานเขาทำสูงเกินไปฐานที่เป็นปี่แล้วก็พระภัยก็ยังเล็กอยู่ยังเล็กไปยัง
เวลารถผ่านนี่คือมองยังไม่รู้ต้องเห็น

ต้องหงายหน้าขึ้นไป เพราะมันสูงเกินไปใช่ไหมฮะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ ตอนแรกเราคิดว่าเป็น
ขวดน้ำปลาตอนที่เขาเอามาลงคิดว่าเป็นขวดน้ำปลา แต่พอมองไปนานๆอ๋อเพิ่งรู้ว่าเป็นปี
อ้าวดังนั้นนี่เป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนจากชาวบ้านนะครับจริงๆแล้ว
จารณาส่วนนี้ครับไอเดียชาวเน็ต คุณมิ้นคุณผู้ชมเชิญชมครับ เหมือนไหมล่ะ

หรือไม่ อ้าวเหรอคุณคิดอย่างนั้นเหรอ เหมือนค่ะ ก็คือพอเขาวาดต่อเติมมา
แล้วเหมือนจรวดไหมเหมือนไหมอะ เหมือนไหมอันนี้ คล้าย เหมือนดาบไหม
เป็นอะไรได้อีกเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วไปต่อครับเป็นอะไรได้อีกฮะ
มีอีกเหรอคะ มีอีกครับไปภาพต่อไปเลยครับ เครื่องบดกาแฟเติมแท่งออกมา
พอไหวพอไหว แท่งทรงกระบอกใช่ไหมฮะมีอีกไหมทีมงานมาเลยครับ
โอ้โห นี่เป็นวูดบอลฮะ คุณ เอาเหมือนเหมือนอยู่
คือกลายเป็นว่าเป็นทุกอย่างที่ไม่ใช่ปี่ แล้วอ้าว เป็นมีมค่ะ ตอนเนี้ย
ดังนั้นเดี๋ยวคงรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองชี้แจงหน่อยแล้วกันนะครับ
อย่างที่บอกนะเรื่องของความปลอดภัยเป็นยังไง

แล้วก็การแก้ปัญหารถติดแก้ได้จริงหรือเปล่า

แล้วก็ความสมส่วนถ้าไม่ซูมใกล้แบบคุณมิ้นเนี่ย

เออ